ทีนี้มาดูเรื่องของงูบ้างค่ะคุณผู้ชม
พาไปดูทั้งที่พังงาทั้งที่ร้อยเอ็ด

งูที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นงูจงอ่าง
แล้วตัวยาวมากนะคุณสุดสกุลสามเมตรกว่า
ทีนี้ผู้เชี่ยวชาญเขาต้องจับงูจงอางสามเมตรกว่าด้วยมือเปล่า

จังหวะนี้เห็นไหมจับที่คอมันโอ้โหแล้วตัวดำเมี่ยมเลยนะคุณสืบสกุล
เมตรกว่าเองเหรอผมดูจากตาผมนึกว่า มันดูยาวกว่านั้นใช่ไหม?
นี่ค่ะคนที่จะจับงูแบบนี้ได้ต้องมีความชำนาญนะ
แล้วก่อนหน้านี้ทางนายธนพลบุตรมีหรือว่าแบมซิมิลัน
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์งูภาคใต้เขาได้รับแจ้งไง
ชาวบ้านแจ้งมาบอกว่าช่วยมาจับงูหน่อยตัวมันใหญ่มากเลย
นอนขดอยู่ใต้คูน้ำอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าทับสามสิบเจ็ดหมู่สองตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองที่พังงา
ตอนไปถึงนี่โอ้โหชาวบ้านมุงดูกันเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่พิทักษ์งูภาคใต้แบมซีมิลันเนี่ยนะคะเข้าไปจับงูเนี่ย
ชาวบ้านทุกคนฮือฮานะเพราะว่าคนเชี่ยวชาญไงเขาก็จับงูด้วยมือเปล่า
แล้วมันเป็นงูจงอางด้วยพอจับมาได้เนี่ยนะคะงูตัวนี้เป็นงูเพศเมีย
ยาวสามเมตรกับอีกยี่สิบเซนติเมตร ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้
จะมีงูออกมาหาอาหารหาน้ำกินตัวที่จับได้เนี่ยมันออกมาหากินช่วงก่อนฝนจะตกไงคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ นี่นี่เขาเอาให้ดูเหรอคะ โอ้เออเนี่ยเนี่ยคือเขาบอกว่าจับงูเนี่ยนะ ครับ
ใส่กระสอบเจาะรูแล้วก็เอาไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สพท้ายเหมือง
เนี่ยจับงูได้นะ แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะ
คำถามก็คืออ้าวทำไมต้องแจ้งตำรวจอะทุกทีก็เห็นใส่กระสอบ
แล้วก็ไปปล่อยสู่ธรรมชาติเลยเพราะว่า งูจงอางเนี่ยอยู่ในพรบสงวน
และคุ้มครองสัตว์ป่าต้องมีการแจ้งตำรวจต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่
หลังจากจับกลุ่ม อันนี้คือที่พังงาเขาจับได้หลายไซส์หลายขนาด
ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะ พาไปต่อกันหน่อยค่ะที่ร้อยเอ็ด
คราวนี้หน่วยกู้ภัยอโศกก็เอาอุปกรณ์เข้าไปจับงูอยู่ในเล้าไก่
อยู่ที่บ้านมะอึตำบลมะอึอำเภอธวัฒน์บุรีนะคะ
จุดที่เกิดเหตุมันเป็นเล้าไก่ขนาดใหญ่เลยคุณผู้ชม
ไก่เอาไว้อุ้ยมากกว่าห้าร้อยตัวค่ะแล้วไปเจอเจ้างูเหลือมเนี่ย
ตัวยาวสองเมตรกว่าหนักเป็นสิบโลนะมันนอนขดอยู่ข้างล้าวไก่
เจ้าหน้าที่เขาต้องเอาอุปกรณ์ที่เขาทำกันขึ้นมาเนี่ย
จับเจ้างูออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ไปสอบถามไงเจ้าของเล้าไก่เขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนเช้ามาให้อาหารไก่ที่เลี้ยงเอาไว้
แต่ก็เอ๊ะทำไมลูกไก่มันหายไปเป็นสิบกว่าตัวเลย
เดินตรวจสอบดูอ๋อ อยู่นี่นี่เองเจ้างูเหลือ
ขดตัวอยู่ข้างล้าวไก่เขยิบไปไหนไม่ได้
ทีนี้ก็เลยต้องประสานกู้ภัยไปช่วยเหลือ
คือเจ้าของเล้าเขาก็บอกว่าเขายังตกใจอยู่เลยนะ
ไม่เคยเห็นงูเหลือมเข้ามาที่เล้าไก่เขาแบบนี้
แล้วก็ตัวใหญ่แบบนี้มาก่อนเลยอืม อืมครับ